ไปดูการบุกทลายบ่อนไฮโลแถวห้วยขวางกันหน่อยนะคะ
เขาเปิดไปได้ห้าวันนะแต่ไม่ไปไม่ได้จริง
เพราะเขียนป้ายไว้ด้านหน้าว่า
เปิดแล้วเสือมังกรไฮโล
ล่อตาล่อใจเจ้าหน้าที่มากทหารบุกเข้าไปเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูช่วงของการบุกทะลายบ่อนหน่อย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
มีประมาณ สามสิบ นาย นักพนันที่ไปเจอเนี่ยสามสิบเอ็ด ชีวิต ตอนที่เข้าไปถึงนะกำลังเล่นการพนันอยู่เลยนะคะ อาคารนี้เป็นอาคารพาณิชย์ สาม ชั้นอยู่ในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ ห้า แถวแถวห้วยขวาง นักพนันผู้หญิงเนี่ยยี่สิบสอง คน ผู้ชาย เก้า คน ในจำนวนนี้มีต่างด้าวด้วย หก คนนะคะ รับเป็นเจ้ามือทั้งหมดพร้อมของกลาง ก็คือโต๊ะแสดงการพนันเสือมังกรหนึ่งโต๊ะ โต๊ะแสดงการพนันไฮโลหนึ่งโต๊ะ อุปกรณ์เล่นไฮโลหนึ่งชุดไพ่สำ

แต่อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่ายังไม่แน่ชัดว่านายนพดลหรือว่าหนูดาวดึง
รู้เห็นเป็นใจให้มีการเปิดบ่อนที่ชั้นบนหรือเปล่า
อันนี้ต้องสอบสวนขยายผลต่อไป
แต่ว่าเบื้องต้นก็คือคนที่เขามาเช่า
เขาบอกแค่เขามาเช่าไม่ได้บอกว่าทำอะไร
อันนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะและบ่อนนี้เปิดมาแค่ห้าวันเท่านั้นเองค่ะ
ก็ติดป้ายสักขนาดนั้นนะฮะ นะครับ